โอ้ยผ่านมาสองร้านหมดเงินไปยังไม่ถึงร้อยเลยค่ะคุณผู้ชมอะไรมันจะถูกขนาดนี้ถูกแบบไม่บรรยะบรรยัง
ถูกแบบไม่เกรงใจเงินในบัญชีกันเลยทีเดียว ช่วงนี้เราไปกันที่ซอยสุขุมวิทยี่สิบหกค่ะ
ย่านนี้ต่างทราบกันดีว่าเป็นแหล่งเศรษฐกิจระดับต้นๆของกรุงเทพกันเลยทีเดียว
ฟูฟาอูฟูขนาดนี้จะมีเมนูเส้นราคาถูกให้รับประทานกันได้ไง
บอกเลยว่ามีสิจ๊ะชามใหญ่ใส่ไข่ให้เยอะแล้วก็คุ้มเวอร์
ไม่เชื่อให้เฮียพาไปดูเลยค่ะ
เอาละครับตอนนี้นะครับเรามาถึงร้านราเมงในซอยสุขุมวิทยี่สิบหกแล้วนะครับผมคุณผู้ชมครับ
คุณผู้ชมลองคิดดูว่าถ้าคุณผู้ชมจะทานราเมงเนี่ย
จะต้องมีงบประมาณเท่าไหร่ต่อหนึ่งชามอ่าคิดได้แล้ว
เก็บไว้ในใจก่อนนะครับเพราะว่าร้านที่ผมจะพามาเนี่ยนะครับ
เขาบอกว่าที่นี่เนี่ยให้เยอะและก็ราคาถูกด้วยนะครับ
ได้รับฉายาว่าเป็นราเมงจับกังเลยทีเดียว

ตรงนี้เราเน้นให้เยอะคุ้มมาร้านเราต้องอิ่มค่ะ

ตรงนี้ไซส์พิเศษค่ะ ไซส์พิเศษ สี่ร้อย กรัมค่ะ

ไซส์หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า

ตรงนี้ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมค่ะ
มีค่ะ ตรงนี้ เก้าสิบเก้า บาทค่ะ เก้าสิบเก้า

ค่ะ แปดสิบกรัมไม่ต่างเท่าไหร่เลย
แค่นี้ก็อิ่มแล้วเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเองนะ
แล้วตัวน้ำซุปตัวอะไรเหมือนกันหมดเลยไหม

มีซุปมิโซะโชยุชิโอะค่ะ

เห็นปริมาณเส้นแล้วก็เริ่มรู้สึกถึงความอิ่มแล้วล่ะค่ะ
แต่พอพี่อันเนี่ยแนะนำน้ำซุปความอิ่มก็หายไป
กลายเป็นความหิวที่ทวีคูณขึ้นมา
เอ๊ะแต่ว่าน้ำซุปมิโซะโชยุและชิโอะมันต่างกันยังไงคะ
มาจากน้ำต้มกระดูกไก่และเนื้อหมูสามชั้น
รวมทั้งผักที่จะช่วยเสริมความหวานให้กับตัวน้ำซุป
เมื่อเคี่ยวน้ำซุปตั้งต้นได้ที่แล้ว
ซุปโชยุนะคะเป็นน้ำซุปที่มาจากการนำซุปใส
ที่ผ่านการต้มโครงไก่กระดูกหมูและแผ่นปลาโอหรือสาหร่ายคอมบุ
มาเพิ่มรสชาติด้วยซอสถั่วเหลืองญี่ปุ่น
ซึ่งซุปโชยุจะถือเป็นซุปพื้นฐานที่สุดของราเมนเลยล่ะค่ะ
มาดูซุปมิโซะกันบ้าง ซุปนี้มีต้นกำเนิดจากเมืองซัปโปโร
โดยมีการปรุงรสชาติด้วยการใส่มิโซะหรือเต้าเจี้ยวญี่ปุ่นลงไป
ซุปนี้จะค่อนข้างเข้มข้นทั้งสีและรสชาติค่ะ โดยสีของซุปนะคะจะออกเหลืองถึงน้ำตาล
ส่วนรสชาตินั้นก็จะเข้มข้นมีกลิ่นหอมของเต้าเจี้ยว
แต่บางร้านก็นิยมปรุงให้ติดเค็มนิดหน่อย

ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละสไตล์ของเชฟร้านนั้นนั่นเอง
และซุปสุดท้ายที่พี่อันพูดถึงก็คือ

ซึ่งเป็นวัตถุดิบหลักของน้ำซุปชนิดนี้ค่ะ
โดยรสชาติของน้ำซุปนี้นะคะจะนิยมทำให้มีรสชาติอ่อนๆ
ลักษณะของน้ำซุปใสมีความหอมของตัวน้ำซุป

ใครใครรสชาติเผ็ดจัดจ้านก็มิโซะ
ใครมาสายนุ่มละมุนละมุนก็เลือกโชยุ
ส่วนสายแบ๊วแอล clean clean แนะนำว่าซุปชิโอะเนี่ยตอบโจทย์เลยล่ะค่ะ
ตรงนี้ประสบการณ์ค่ะ ค่ะตรงนี้เป็นเมื่อก่อนเป็นลูกน้องร้านอาหารญี่ปุ่นค่ะประสบการณ์จากอะไร ครับ
จะเป็นครูญี่ปุ่นเซนเซญี่ปุ่นค่ะ
เป็นคนสอนให้ค่ะสิบหกปีได้ค่ะ

โหนี่อย่าบอกนะนี่เก้าสิบเก้าบาทเหรอ จริงเหรอปกติให้เยอะขนาดนี้เลยเหรอครับ ใช่ค่ะ
ค่ะ ต้องมาลองค่ะ ต้องมาดูด้วยตัวเองค่ะ วิธีทานทานยังไงเนี่ย
คารามิโซะตรงนี้ทานกับหมูค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ อ๋อนี่ทานกับหมูเหรอ ก็คือนี้แล้วก็เราก็กินกับหมูตรงนี้ อืมอ่า
ชิมหมูชาชูก่อนแล้วกันนะ หมูชาชูตรงนี้เราใช้หมูสันคอนะคะ แล้วเนื้อมันจะนุ่ม

นุ่มจริงจริง อันนี้หมูเราต้มสองชั่วโมงครึ่งค่ะอืมดูน้ำซุปกันบ้างดีกว่า
นี่ก็คือน้ำซุปมิโซะ คารามิโซะรา

ขายทุกวันอังคารถึงวันศุกร์ค่ะ

มาได้ทุกวันมีเก้าสิบเก้าบาทให้กินทุกวันเลย ทุกเมนูเก้าสิบเก้าบาทหมดเลย ค่ะ
เฉพาะเมนูที่เรากำหนดค่ะเก้าสิบเก้าบาท
ก็คือมี ราเมงแล้วก็พวกข้าว
แล้วก็ข้าวนะฮะก็ถือว่าอิ่มแหละถ้ามาเนอะ

มีความเหนียวแล้วก็มีความนุ่มด้วย
ตรงนี้เราสั่งทำพิเศษค่ะ ค่ะ อืม ส่วนถ้าใครบอกว่า เก้าสิบเก้า บาทมันน้อยไปไปไป
แต่เดี๋ยวก่อนถ้าคุณบอกว่าแค่๑๕๐กรัมยังไม่อิ่มงั้นฉ่ำนี้เลยจ้า
ราเมนพิเศษไซส์พิฆาตสายแข็ง ชามใหญ่ไฟกระพริบปิ๊บปิ๊บปิ๊บปิ๊บ
ที่ไม่ได้ใหญ่แค่ชามนะคะซิส
เพราะว่าเขาจัดหนักจัดเต็มกับเส้นราเมนถึงสี่ร้อยกรัม
หมูชาชูชิ้นโตและไข่ต้มอีกเพียบ
เอาเป็นว่าอยากอิ่มน้อยอิ่มกลางหรืออิ่มข้ามวันข้ามคืน
ก็จัดกันตามกำลังเลยนะคะ
พูดถึงประวัติร้านกันหน่อยดีกว่านี่เปิดมานานหรือยังจ๊ะ
เปิดมา แปด ปีเข้า เก้า ปีค่ะ

ช่วงหลังๆคนไทยเยอะค่ะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
จริงเหรอ ช่วงแรกคนญี่ปุ่น ใช่ไหมแล้วคนญี่ปุ่นเขามาทานแล้วเขาว่าไง ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็เหมือนราเมงที่บ้านเขาเลย หายากมากที่เมืองไทย เหมือนไปทานที่ อ๋อ
แล้วคนไทยเขาชื่นชอบเมนูราเมงแบบนี้ไหมครับ?
คนไทยชอบเข้มข้นค่ะเมื่อก่อนเราไม่ได้ทำเป็นสูตรนี้
แต่หลังคนไทยเริ่มเยอะขึ้นเราปรับสูตรให้เข้ากับปากคนไทยมากขึ้น
เพราะคนไทยกินอาหารค่อนข้างรสจัดนะใช่ไหม

ในร้านเนี่ยก็คือเป็นเพื่อนกันใช่ไหมที่มา ค่ะ

เป็นคนขอนแก่นค่ะ เชฟเป็นคนอุบลค่ะ
เป็นคนอีสานหมดเลย ค่ะคนอีสานแต่ใจรักในการทำอาหารญี่ปุ่น
ญาติพี่น้องใครทำนาเสร็จประมาณนี้ค่ะก็ขึ้นมาช่วย
อย่าตกใจนะคะ ถ้าเข้ามาได้ยินภาษาอีสาน
นั่นน่ะดิเมื่อกี้ก็เห็นว่าพูดภาษาอีสานกันก็งงไม่มีญี่ปุ่นสักคนเลย
เปิดอาหารญี่ปุ่นเนี่ยพูดภาษาอีสานกันสนุกสนานนะครับผม
สำหรับวันนี้คุณผู้ชมอยากจะลองมาทานแล้ว
เมนูราเมงเก้าสิบเก้าบาทถูกที่สุดในสุขุมวิทเนี่ยเดินทางมายังไง
เข้ามาประมาณห้าสิบเมตรค่ะร้านอยู่ขวามือค่ะ

วันจันทร์นะแต่เมนูพิเศษนี้มีแค่วัน อังคารถึงวันศุกร์เท่านั้น

แต่สำหรับแฟนๆรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องที่อยากจะมาทานราเมนจับกังชามละ เก้าสิบเก้า บาท
ต้องรอกันจนถึงวันอังคารหน้านะคะ
ให้แฟนรายการที่มาตามรอยเล่าเส้นเป็นเรื่องได้รับประทานราเมนในราคา เก้าสิบเก้า บาท
ตั้งแต่เวลาเที่ยงตรงไปจนถึงบ่ายสามโมง
และแค่วันนี้วันเดียวเท่านั้นค่ะ
เห็นไหมล่ะคะว่ากรุงเทพยังมีร้านอาหารรวมถึงร้านก๋วยเตี๋ยวและร้านที่มีเมนูเส้นเจ๋งๆซ่อนอยู่ในทุกมุมเมือง
เชื่อว่าการเดินทางตามหาเมนูเส้นราคาถูกถูกวันนี้ อร่อยและเซฟเงินในกระเป๋าได้มากเลยทีเดียวค่ะ

เส้นเป็นเรื่องขอพาแฟนๆเล่าเส้นบุกดินแดนพญานาค
เพื่อไปตามหากองทัพเมนูเส้นขึ้นชื่อของจังหวัดน้องคาย
เตรียมพบกับข้าวปุ้นปูขนมจีนน้ำยาปูนา
เมนูพื้นเมืองของอำเภอท่าบ่อ
หาทานได้เพียงที่นี่ที่เดียวในประเทศไทย
ต่อด้วยข้าวเปียกเจ้าดังประจำตลาดโพชัย
ที่ขายได้หกร้อยชามภายในสี่ชั่วโมง
และเฝอเวียดนามร้านเก่าแก่ประจำจังหวัด

แล้วมาแซ่บนัวพร้อมกันทั่วประเทศ
ในวันเสาร์ที่ แปด มิถุนายนเวลา สิบเอ็ดโมงตรง
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง เด้อค่ะเด้อ
โปรดติดตามตอนต่อไป